มาดูกรณีของคุณเสกโลโซนะฮะ
ปรากฏว่าถูกคุมตัวเข้าเรือนจำแล้วคุณ
นี่แหละฮะภาพของคุณเสกโลโซนะครับ

แต่ว่าอันนี้มันต้องโยงไปถึงคดีเก่า
เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีหกศูนย์นู่น
กรณีที่นายเสกสรรสุขพิมายหรือว่าเสกโลโซ
ศิลปินร็อกเกอร์ชื่อดังวัย สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่
ในการที่จะบุกจับกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
แล้วคุณเสกเขามีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในครอบครองใช่ไหมตอนนั้นจำได้ไหมฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็โอ้โหไปปิดล้อม
บ้านของคุณเสกแล้วพยายามให้คนเกลี้ยกล่อม

กว่าจะจับกลุ่มตัวได้ในครั้งนั้นก็ใช้เวลานานอยู่นะครับ
ท้ายที่สุดวันนี้นะฮะสารอาญามีนบุรีได้อ่านคำสั่งของศาลดีกา
คดีที่อายการสำนักงานคดีอาญาสิบสองมีนบุรี
เป็นโจทยื่นฟ้องคุณเสกโลโซกรณีนี้แหละครับ
แล้วก็ยื่น ทนายความของคุณเสกโลโซ
ได้ยื่นคำร้องขออนุญาตดีกา

เห็นว่าคำร้องขออนุญาตดีกาของนายเสกโลโซนั้น
ผู้พิพากษาสารชั้นต้นและผู้พิพากษาสารอุทธรณ์
เห็นว่าเป็นปัญหาข้อเท็จจริงสารดีกาทั้งสิ้น
ไม่อนุญาตให้ยื่นดีกาครับให้ยกคำร้อง
แล้วก็ได้ออกหมายจำคุกทำให้คดีนั้นถึงที่สุดนะครับ
และทำให้เสกโลโซต้องจำคุกสองปีสิบแปดเดือน
โดยเสกโลโซเดินทางมาฟังคำพิพากษา
พร้อมด้วยคุณการภรรยาและก็ทนายความ
ทนายความก็เปิดเผยสั้นบอกว่า

เพื่อที่จะอุทธรณ์คำสั่งภายใน สิบห้า วัน

ก็เป็นภาพที่เห็นว่าคุณเสกโลโซ
ถูกเจ้าหน้าที่ราชธรรมควบคุมตัว
เพื่อรอส่งตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษมีนบุรีนะครับ
ขณะที่คุณการเองจะเข้าเยี่ยม
ให้กำลังใจสามีที่ห้องควบคุมสารอาญามีนบุรีด้วยนะฮะ
แล้วก็จะมีการแถลงข่าวนะ
คุณการแล้วก็ทนายความจะแถลงข่าวนะครับ
ถึงแนวทางต่อไปว่าจะทำยังไงกันต่อนะฮะ
แถลงที่หมู่บ้านเศษศิริตอนห้าโมงเย็นเย็นนี้นะครับ
ก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะแล้วก็อัปเดตได้จากช่วงข่าวเย็นไทยรัฐด้วย